ไม่มีงานร้องเพลงไม่เป็นไรเขาไปยืนขายหมูปิ้งแบบไม่ต้องอายใครเลยแล้วเห็นบอกว่าขายดิบขายดีจนจะขยายสาขาแล้วจ้า
พี่ก๊อฟเขาโพสต์เล่าเอาไว้ว่าตั้งแต่เริ่มขายมาอาทิตย์เดียวคุณความรู้สึกตอนนี้คือมันยาวนานมากกว่านั้นเลยจริงๆยอมรับเลยว่ายังไม่คุ้นเท่าไหร่คิดถึงเวทีคอนเสิร์ตแหละมีคนมากมายก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะหลายเสียงก็ติติงด้วยเขาก็พยายามปรับปรุงเมนูของเขาเนี่ยมาเรื่อยๆแต่ชีวิตตอนนี้เจอข้อดีหลายอย่างเลยค่ะแตกต่างจากชีวิตตอนกลางคืน
สาขาค่ะแล้วก็ที่น่าประทับใจมากขึ้นไปอีกพี่ก๊อฟฝากถึงคนที่ไม่มีงานทำตกงานสามารถเดินเข้ามากินข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านพี่ก๊อฟได้นะฟรีนะคุณไม่คิดตังค์เลยตลอดวิกฤติการณ์นี้จนกว่าอีโควิด๑๙นี้จะผ่านไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดพี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวดูแลรับผิดชอบไปเองโอ้โหใจใหญ่สุดไปเลย